คมนักฟุตบอลอาชีพก็ได้มีการยื่นหนังสือถึงสมาคมกีฬาฟุตบอลนะครับ
เพื่อสอบถามเกี่ยวกับกรอบเวลาในการลดค่าเหนื่อยตลาดซื้อขายนักเตะ
ทั้งเรื่องของสัญญาจ้างด้วยนะครับ
สมาคมนักฟุตบอลอาชีพที่มีสินทวีชัยหทัยรัตนกุลเป็นนายกสมาคม
ได้ยื่นหนังสือถึงพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงนายกสมาคมกีฬาฟุตบอล
กรณีให้สโมสรสมาชิกปรับลดค่าจ้างนักเตะและเจ้าหน้าที่ทีม ห้าสิบ
ในช่วงที่ไทยลีกหยุดการแข่งขันจากการระบาดของโควิด สิบเก้า
เพื่อความเข้าใจที่เป็นประโยชน์ต่อสมาชิกครอบครัวฟุตบอลไทย
จึงขอความชัดเจนจากประมุขลูกหนังไทย สาม ข้อนะครับ ข้อ หนึ่ง
คือขอให้กำหนดกรอบระยะเวลาบังคับใช้มาตรการปรับลดค่าจ้าง
ตามสัญญาของนักกีฬาอาชีพและเจ้าหน้าที่ทีมในช่วงที่งดการฝึกซ้อมนะครับ
ส่วนข้อสองครับตัวอย่างหนังสือการปรับปรุงสัญญาที่นักกีฬาฟุตบอลอาชีพและสโมสร
สามารถนำไปปรับให้สอดคล้องกับระยะเวลาของฤดูการใหม่
และข้อสุดท้ายนะครับเกี่ยวกับรายละเอียดระยะเวลาและช่วงที่กำหนดให้มีการเปิดตลาดซื้อขายใหม่
เพื่อให้สอดคล้องกับการกลับมาแข่งขันต่อในเดือนกันยายน
ด้านวนิชยาหลวงทองหลังนะครับนักวอเล็กบอลหญิงทีมชาติไทย
พร้อมกับเจ้าหน้าที่ร่วมกันล้างทำความสะอาดถนนและทางเท้า
รวมทั้งฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อโรคเพื่อให้เกิดความสะอาดป้องกันโรคโควิด สิบเก้า
ในเขตเทศบาลจังหวัดนครราชศรีมา
ซึ่งแฟนกีฬาหลายคนอาจจะยังไม่รู้นะครับว่านอกจากวินิชยาจะเป็นนักกีฬาวอลเลย์บอลแล้ว
อีกหนึ่งอาชีพที่ทำอยู่ก็คืองานธุรการที่ศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลนครราชสีมาด้วยนะครับ